ที่เราเห็นตำรวจเนี่ยสะพายกระเป๋าส่งอาหาร
เป็นรายเดอร์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์

แน่ นายน่าจะเห็น แล้วด้วยอะ อ้าว ทำไมอะ พี่เบิร์ตฟังให้จบคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบก่อน

ดูท่าเรียบร้อยแบบนี้ไม่ได้รับจ๊อปเสริมเป็นรายเดอร์ค่ะ
แต่เนี่ยตำรวจน้ำดีกำลังช่วยรายเดอร์นี่รายเดอร์ตัวจริงอยู่ตรงนี้
เห็นไหมเสื้อเขียวอยู่นี่เขาประสบอุบัติเหตุ
พอตำรวจเห็นทำยังไงตำรวจก็เลยรับอาสา
จะเอาออเดอร์สองออเดอร์นี้ไปส่งให้กับลูกค้า

ถ้าเกิดผมเนี่ยตำรวจเนี่ยผมจะไปส่งให้เอง ยังจะรับของอยู่ไหม ครับ
เพราะว่าตอนนี้รายเดอร์คนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุอยู่
ลูกค้าก็บอกว่าโอเคโอเคแล้วลูกค้าเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลด้วย

บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นหน่อยช่วงเวลาที่แบบเลิกงานเลย

รายเดอร์อายุ สี่สิบห้า ปีพาลูกสาววัย สิบสี่ ปีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มามาส่งอาหาร

พาเมียมาช่วยบางคนพาลูกมาช่วย
แล้วรายเดอร์คนนี้พี่เบิร์ตเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ทีนี้พอรับอาหารจากแถวท่าพระจันทร์แล้วใช่ไหม
กำลังจะไปส่งให้กับลูกค้าที่โรงพยาบาลสิริราช
อากาศมันร้อนรายเดอร์เองหน้ามืดไง

หน้ามืดรถล้มแล้วตัวรายเดอร์เองเจ็บ
หมวกกันน็อกเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวโอ้โหอบ

ลูกสาววัยสิบสี่ที่มากับพ่อปลอดภัยนะคะ

ก็คือสิบตำรวจเอกกฤษณชัยศรีเจริญเนี่ยแหละค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่จราจรที่สนชนะสงคราม

ประสานกู้ชีพกู้ภัยให้นำตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อน
นอกจากนั้นเนี่ยหมู่กฤษณชัยนะ
ยังคิดถึงว่าแบบเฮ้ยนี่เขาเอาออเดอร์มา

เฟรมขวามือเนี่ยนะคือหมู่กฤษณชัย
ก็เอาไอเดียงั้นเดี๋ยวไปส่งให้กับลูกค้าแทนละกัน
ไม่อยากให้รายเดอร์เสียรายได้
แล้วนักข่าวของเราก็เลยคุยกับสิบตำรวจเอกกฤษณชัยค่ะ
แล้วทางหมู่เนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อ
ตอนนี้ผมรอกู้ชีพกู้ภัย
ผมมาคุยกับลูกสาวรายเดอร์วัยสิบสี่นะน้องก็เล่าให้ฟัง
หนูอยู่บ้านเช่ากับพ่อสองคน
หนูมาช่วยพ่อรับออเดอร์ช่วงนี้หนูปิดเทอมอยู่ค่ะ
พอมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ต้องแจ้งให้พี่รายเดอร์คนอื่นไปส่งแทนก็เสียรายได้แน่เลย

หมู่กฤษณชัยได้ยินแบบนี้สงสาร

ว่าหมู่กฤษณชัยติดต่อไปที่ลูกค้าลูกค้าเขาว่ายังไงคะ พี่จะสะดวกรับไหมครับทั้งทั้งสองออเดอร์ก็ ตอบสะดวกหมดเลยครับสะพายกระเป๋าแก๊ปเนี่ยครับแล้วก็ใส่อาหารไป อ่าแล้วก็ได้ขับรถจักรยานยนต์ของหลวงเนี่ยครับ ขับไปจาก
สามแยกพระจันทร์ไปโรงพยาบาลศรีราชก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับ
ปลายทางเนี่ยเป็นคุณหมอครับคุณหมอมาสั่งอาหารทั้งคู่เลย
ตอนนี้น่าจะไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลกลางครับ

ขออภัยที่ตอนแรกเข้าใจท่านผิดไป

ใจเย็นก่อนนะข่าวนี้

ต้องชื่นชมด้วย ใช่ค่ะแล้วตัวหมู่กฤษณชัยนะบอกว่า
ถึงบางคนจะมองว่าผมทำเกินหน้าที่ไปหรือเปล่า
แต่ตัวผมมองว่าการได้ช่วยเหลือคนมันเป็นสิ่งดี

นี่ไม่ใช่ตั้งกรรมการสอบแล้ว

สิบตำรวจเอกกิจสนชัยแล้วนะครับโอ้

แต่ว่าโอ้โหเรื่องของน้ำใจพี่

ใช่เฮ้ยถ้าเป็นต่างประเทศก็ต้องยืน
แล้ว อ๋อ ตบมืออย่างนี้ ตบมือสุดยอดจริงๆ

โอ้โหชื่นชมเลยชื่นชมมาก